สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องเรือดำน้ำเป็นเหรียญสองด้านจริงๆ
ฝ่ายที่อยากได้และสนับสนุนบอกว่านี่เป็นเรื่องของความมั่นคง
เป็นเรื่องที่กองทัพเรือเขาเตรียมการมาตั้งนานแล้ว
เป็นเรื่อง เรื่องของการป้องกันประเทศทางน้ำ แล้วมาใหม่อีก เป็นเรื่อง รักษาทรัพยากร
แล้วก็พยายามจะอธิบายว่าเพื่อนบ้านเราเขามีกันหมดแล้ว
และพยายามจะอธิบายต่อว่าเขากำลังจะเพิ่มจากสองลำเป็นสามลำจากสามลำเป็นห้าลำ
ฉะนั้นในมิติของคนที่สนับสนุนเขายืนยันว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะมี
แต่ในมิติของคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขา เขาตั้งข้อสังเกตเขามีความสงสัยว่าเอ
ทุกวันนี้เรื่องของเศรษฐกิจเป็นตัวนำ
ประเทศต่างๆความมั่นคงทางเศรษฐกิจสำคัญที่สุด
ถัดมาเขาก็ยกตัวอย่างว่าในอาเซียน เรารวมตัวกันเป็นหนึ่ง
รวมตัวกันเป็นหนึ่งในอนาคตจะเป็นตลาดเดียวพูดกันถึงว่าภาษาวัฒนธรรมก็แปลว่า
อาเซียนกำลังจะผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเออแล้วจะไปรบกับใคร
เราจะไปมีปัญหาอะไรกับใคร ถัดมาก็พูดในเรื่องของ มิติทางเศรษฐกิจ
ว่าเงินที่จะใส่ลงไปในเรือดำน้ำ ถึงแม้บอกว่าเป็นงบของกองทัพเรือเขาโดยเฉพาะ
ไม่เกี่ยวกับงบประมาณอื่นเขาเจียดเงินของเขาเองเขาผ่อนของเขาเอง
แต่ว่าแน่นอนนั่นคือเงินภาษีของประชาชน
ฉะนั้นถึงแม้ว่ากองทัพเรือจะออกโรงแถลงแล้ว
นายกแถลงอีกทีหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แต่ว่า เหรียญสองด้านนี้ ไม่จบครับ
ยังมีคนตั้งคำถามอะไรเยอะแยะช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนออกความเห็นเยอะแยะ
แต่ว่าวันนี้ผมจะคุยกับอาจารย์ที่เรียกกันว่าอาจารย์สายความมั่นคง
เพราะ ท่านพูดเรื่องนี้มานาน
แล้วก็ชื่อของท่านก็เป็นที่ยอมรับว่าเวลาท่านคอมเมนต์เรื่องเหล่านี้

ท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะรัฐศาสตร์จุฬาอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขเป็นแขกเชิญของผมครับ

ตกลง อาจารย์มองมุมไหน?
ผมคิดว่าถ้าตอบประเด็นที่ ขออนุญาตเรียกพี่สุภาพนะครับว่าพี่สุภาพเปิดก่อนเนี่ย ผมอาจจะอยู่ในปีกที่คัดค้านอืมฮะฮะ
ผมคิดว่าการคัดค้านผมเนี่ยสิ่งที่เห็นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ความพยายามในการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งเนี่ย เห็นชัดตอนประมาณปี สองห้าสาม อืมอืมครับ

พยายามที่จะซื้อแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตอบชัดซื้อไม่ได้เพราะว่าแบกรับด้านงบประมาณไม่ได้ แล้วอยู่ในภาวะซึ่งตอนที่เราซื้อไม่ไหวเนี่ยประเทศที่ซื้อคือออสเตรเลีย นะครับแล้วเป็นเรือดำน้ำตัวใหญ่ของสวีเดน ซึ่งก็เป็นความโชคดีที่ไม่ซื้อเพราะออสเตรเลียหลังจากซื้อเนี่ยก็ประสบปัญหาในการใช้และประสบปัญหาด้านงบประมอืม อืมอืมาณพอสมควร เอาอย่างนี้ไหมอาจารย์ผมขอไล่ทีละเรื่องก่อนนะผมว่าว่าด้วยความจำเป็นหรือไม่จำเป็นก่อน เรื่องความจำเป็นเนี่ยฟัง ครับ
จากยุทธศาสตร์ของกองทัพคล้ายๆเมื่อเขามีกันเราก็ต้องมีเป็นเรื่องของการป้องกันประเทศฉะนั้นถ้าประเทศไม่มั่นคงเศรษฐกิจจะดียังไงมันก็อยู่ไว้ได้ อีกด้านหนึ่งบอกว่าที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตอนต้นว่าเรากำลังจะรวมกันเป็นหนึ่งแล้วแล้วเราจะไปรบกับใคร ความจำเป็นเนี่ยมิติของความจำเป็นเนี่ยอาจารย์ว่าอย่างไง ผมเองเนี่ยมีความเห็นแย้งเพราะผมเชื่อว่าความจำเป็นเนี่ยมันอธิบายได้หลายมุม ถ้าตั้งโจทย์ว่าเพื่อนบ้านมีแล้วเราต้องมีเนี่ยมัน อืม
กับตอบโจทย์ว่าสงครามที่เรามองในอนาคตโดยจินตนาการเนี่ยคือเราเตรียมรบกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่วันนี้ต้องเข้าใจว่าอาวุธบางอย่างที่เพื่อนบ้านมีเนี่ยเขามีภารกิจเฉพาะของเขา นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ที่ยกกันเรื่องแรกเนี่ยผู้นำระดับสูงไทยบางคนออกมาสัมภาษณ์ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมีเรือดำน้ำสิบลำทอืม อืมำความ เข้าใจก่อนนะพี่ สุภาพไม่อืม อ่าอ่า

ซึ่งผมคิดว่าอันนั้นชัดเพราะเวียดนามจำเป็นต้องถ่วงกับจีน
เขามีความจำเป็นของเขา ความ จำเป็น ของเขาไม่ใช่ความจำเป็นของเราเขามีความจำเป็น โดย สัญชาตญาณ
และเป็นความโชคดีของไทยที่เราไม่อยู่ในฐานะประเทศที่เข้าไปอ้างกรรมสิทธิ์ใน ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ อืม อืม
นั่นแปลว่าเราไม่เกี่ยว นะครับ ฮะ
อาจจะเป็นแบบหนึ่งบวกกับเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์ของความเป็นเกาะ

วันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ย
ด้วยเงื่อนไขของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยกองทัพเรือเป็นความจำเป็น
แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับวันนี้ถ้าเปิดดูตัวเลขกำลังพล
หรือที่จะใช้ภาษาทางเทคนิคเนี่ยเปิดดูทำเนียบกำลังรบเนี่ย
ถามว่ากองทัพเรือประเทศไหนใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ผมว่าเราจะตกใจนะครับ ถ้านับยอดจำนวนกำลังพล
กองทัพเรือไทยใหญ่ที่สุดครับ ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด
คือจำนวนกำลังพลเนี่ยสูงที่สุด แต่ถ้านับจำนวนเรือรบทั้งหมด อืม
กองทัพเรืออินโดนีเซียสูงที่สุดเนี่ยเป็นตัวอย่างว่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราจะบอกว่าเราเล็ก ผม คิดว่ามันก็มีนัยยะฮะ
แล้วต้องทำความเข้าใจว่าความจำเป็นของประเทศเพื่อนบ้านกับความจำเป็นของเราเนี่ย

ถ้าเขาบอกว่าเรื่องของการป้องกันเนี่ย เราตั้งรปภนะ
ไม่ได้แปลว่าใครจะมาปล้นเราแต่เมื่อไหร่คนมาปล้นเรามีรปภนะ
ในลำมุมของการป้องกัน
ผมคิดว่าสภาวะที่เรามีอยู่เนี่ยกองทัพเรือไม่ได้เล็ก นะครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าความเป็นพื้นที่สองด้าน
คือด้านหนึ่งเนี่ยเราคืออ่าวไทยอีกด้านหนึ่งคือทะเลอันดามัน
เรือดำน้ำถ้าคิดจะใช้กับพื้นที่อ่าวไทยเป็นปัญหาแน่

อันนี้ผมเชื่อว่าในสื่อเนี่ยมีคนพูดเยอะ นะครับ ฮะ
ความลึกเฉลี่ยของอ่าวไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเมตรเท่านั้นเอง
แล้วเรือจีนเนี่ยเป็นเรือกินน้ำลึกเพราะเป็นเรือใหญ่ ฮะ
ซึ่งเท่ากับจะตอบว่าเมื่อเรือดำน้ำลำนี้เข้าสู่พื้นที่อ่าวไทยเนี่ย
จะเป็นปัญหาในตัวเองเพราะมันไม่สามารถที่จะอำพรางปิดลับตัวเองได้
แต่ถ้าบอกว่าจะไปปฏิบัติการไกล อันดามัน อันดามัน
แต่ต้องถามว่าคำว่าปฏิบัติการไกลเนี่ยคือการปฏิบัติการในทะเลหลวงพี่สุภาพ
ต้องถามว่าแล้วตกลงผลประโยชน์ของไทยในทะเลหลวงอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าตอบว่าผลประโยชน์ทางทะเลของไทยอยู่ในทะเลชั้นในเนี่ย

เพื่อรักษาทรัพยากรของชาติ อันนี้ที่โผล่มาใหม่นะ
ไม่ใช่ เรื่องลบไม่ลบนะนะ เพื่อรักษาทรัพยากรของชาติฟังได้ไหม ใช่ ฮะฮะ
พี่สุภาพผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจว่าเรือดำน้ำเนี่ยไม่ได้เอาไปดำแถวกระบี่ไปดูปลาการ์ตูน
แต่เรือดำน้ำเนี่ยซื้อเพื่อภารกิจเดียว
ก่อนหน้านี้เราได้ยินรัฐมนตรีกระทรวงพลเรือนออกมาพูดว่า
เรือดำน้ำจะใช้เพื่อการสำรวจใต้ทะเลของไทย

เรือดำน้ำมีภารกิจหนึ่งลบสองลาดตระเวนทางทะเล
และเป็นลาดตระเวนทางทะเลที่ออกไประยะไกล
อย่างที่ผมตั้งคำถามว่า ตกลงถ้าผลประโยชน์ของไทยในทะเลหลวง อ่าฮะ
และความขัดแย้งในทะเลหลวงไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงเนี่ย
เรือดำน้ำอาจจะไม่ใช่ความจำเป็น
แต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่บอกว่าเราจะไม่พัฒนากองทัพเรือ
ท่านผู้ชมที่ดูแล้วเชียร์กองทัพเรือต้องอย่าโกรธผมสองคน
เพราะเราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่พัฒนากองทัพเรือ

ผมพูดเสมอว่าผมอยากได้เรือรบที่อยู่บนพื้นน้ำ
ผมอยากได้เรือรบที่สามารถที่จะลาดตระเวน
เช่นเรือคอร์เวตหรือติดเรือคอร์เวตที่ติดอาวุธปล่อยเรืออาวุธยิงคือจรวด
หรือแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยเรามีของจริงอยู่ชิ้นหนึ่ง

เราเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน
แม้ว่าเรือจักรีนฤเบศรจะอยู่ในชั้นของเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก นะครับ ครับ
หรืออาจจะถูกเรียกว่าเป็นเรือ บรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็ตาม
แต่มันตอบชัดว่าในยุคหนึ่งเนี่ยกองทัพเรือต้องการพัฒนาขีดความสามารถทางทะเล
ด้วยการมีอำนาจทางอากาศในทะเล หรือกำลังอากาศนาวี
แต่วันนี้เนี่ยเราจะเห็นกำลังอากาศนาวีของกองทัพเรือไทยก็เป็นเหมือนอะไรที่ถูกปล่อยไว้

ถ้าคิดว่าการต่อสู้หรือการปราบเรือดำน้ำทำในยุคปัจจุบัน

หรือแม้กระทั่งทำผ่านมิติของเรือที่อยู่บนผิวน้ำ
ยิ่งถ้าตอบว่าไม่มีเรือดำน้ำแล้วกองทัพเรือไทยฝึกปราบเรือดำน้ำไม่ได้

แล้วถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยเป็นการคิดในมุมอับ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเราอธิบายว่าถ้าไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเรือดำน้ำ
ไม่ได้บอกว่าเราไม่ซื้อเรืออื่นจะไม่พัฒนาอย่างอื่น
เสือใต้จริงๆลำเดียวไม่มีความหมาย สามลำยังไม่มีความหมายเลย ทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล จิ๋วเดียว อย่างนั้นหรือเปล่า คือ ผมคิดว่าอันนี้แหละคือประเด็นแล้วสำคัญที่สุดเนี่ย
วันนี้เนี่ยเราเป็นประชาคมอาเซียน

มันมีเวทีเฉพาะแล้วเกิดมาไม่นาน
เวทีการประชุมรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอาเซียน
วันนี้อย่างน้อยเนี่ยถ้าจะมีปัญหามีข้อขัดแย้งเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามันมีเวทีของอาเซียน
ให้ฝ่ายทหารในอาเซียนเนี่ยได้คุยกันเองนะ
หรืออย่างน้อยได้มีเวทีที่จะแลกปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้น อืม
ตอนหลังเนี่ยมีย่อยกันถึงขนาดกองทัพบกของอาเซียน

กองทัพ อากาศของอาเซียนแยกย่อยกันอีกนะ มี

กลไกทางการเมืองเนี่ยพี่สุภาพมันจะช่วยพยุงสถานการณ์อีกพอสมควร
ถ้า จะไปถึงจุดของการใช้กำลังจริงๆ
แล้วผมคิดว่าในบริบทปัจจุบันเนี่ย
การตัดสินใจใช้กำลังใหญ่ในอาเซียนเนี่ย
คำถามสุดท้ายคือตกลงใช้แล้วเนี่ยเศรษฐกิจรองรับได้ไหม
เหมือนกับกรณีของอาร์เจนตินาลบอังกฤษ
ในยุคที่อ้างกรรมสิทธิ์ในเกาะฟอกแลนด์หรือเกาะมาวินัส
เป็นที่รับรู้กันว่าถ้าสงครามยืดออกไปยืดออกไปโดยไม่ยุติ
ทั้งอังกฤษทั้งอาร์เจนตินาอาจจะล้มละลายทั้งคู่จากเงื่อนไขสงคราม
ผมคิดว่าในบริบทอย่างนี้เนี่ยอาเซียนทุกประเทศตระหนักดีว่า
สงครามใหญ่ไม่ใช่คำตอบ สงครามใหญ่มีราคาแพงเกินไปที่ต้องจ่าย
แล้วถึงขั้นเอาเรือดำน้ำมาไล่ยิงกันได้ทำลายกองเรือ
ผมคิดว่าในอาเซียนนะพี่สุภาพ คิดโดยอาจจะมองโลกสวย อืม
ผมว่าไม่ง่ายขนาดนั้นเรา รบขนาดนั้นไม่ได้ อืม
แต่ถ้าเป็นสงครามใหญ่แปลว่าอะไรครับแปลว่ารัฐมหาอำนาจรบ
แปลว่าถ้าสมมุติเอาละวันนี้มองเกินโจทย์อาเซียน
ก็คือปัญหาข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้
หรือปัญหาข้อพิพาทระหว่างสหรัฐกับจีนในพื้นที่แถบบ้านเรา
แต่ถามว่าวันนี้ถ้าสหรัฐกับจีนมีข้อพิพาทและขยายตัวเป็นสงคราม
ไม่ว่าจะเป็นบริบททางทะเลหรือทางอะไรเนี่ย
ผมถามจริงๆประเทศไทยควรจะเอาตัวเข้าไปผูกพันหรือ
ผมคิดว่าอาจจะต้องกลับมาสู่เรื่องเดิม
คือนโยบายเป็นกลางที่จะยืนในความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐมหาอำนาจใหญ่
ผมพูดเสมอว่าไทยต้องยืนอยู่ตรงกลาง
แล้วสามารถจับมือได้ทั้งกับปักกิ่งและวอชิงตัน

นี่อาจารย์พูดบนพื้นฐานยังไม่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยนะ

บนพื้นฐานว่าเรามีเงินก็ยังไม่ควร

แต่ว่าท่านผู้ชมครับขอพักสักครู่หนึ่ง
บนพื้นฐานเรื่องเศรษฐกิจ
อะไรที่จะตามมากับการซื้อเรือดำน้ำ
อาจารย์เคยบอกว่ามันยังมี
เงินส่วนอื่นที่จะต้องทำอีก

อาจารย์ครับมิติของเศรษฐกิจ

มีสองมุมมีข้อหักล้าง
มีคนบอกว่า เขางบประมาณ
ใช้งบประมาณของกองทัพเรือที่เขาเตรียมไว้เอง

เขาจะจ่ายเป็นกี่ปีกี่งวด

แต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนมาบอกผมว่า
ถ้าเขาจะต้องผ่อนอย่างนั้นเนี่ยงบประมาณของกองทัพเรือที่เตรียมไว้แต่ละปี
ต้องไปริดรอนส่วนอื่นอีกหลายส่วน

เพื่อจะเอาเงินจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้
ไปผ่อนให้มันครบตามข้อตกลง

คือผมคิดว่าเวลาพูดว่างบประมาณทหารแล้ว
พูดในสโคปเล็กงบประมาณกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ
จะซื้ออาวุธแล้วเนี่ยคนนอกอย่าเกี่ยวนะ
เพราะว่าเป็นการ ใช้เงินของ วงเงินในกระเป๋าฉันเองเออเออ เออเออ
คือผมคิดว่าพูดอย่างนี้เนี่ยมันพูดได้
แต่เวลาคนฟังเนี่ยผมคิดว่าคำว่างบเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนส่วนหนึ่งในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย

รู้สึกว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้
ซึ่งมีข้อถกเถียงอยู่พอสมควรเนี่ย ตกลงมันคุ้มไหม อืม
สมมุติผมพลิกโจทย์พี่สุภาพนิดหนึ่งว่าแล้วถ้า คำถามที่จะซื้อจัดซื้อจัดหาชุดเนี้ย
เกิดในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสถานการณ์หน้าตามันจะเป็นยังไง เออ
ใช่ไหมพี่สุภาพ ใช่ไหมฮะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย เอออืม
จะสามารถกล้าอนุมัติงบขนาดนี้ในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างที่เราเห็นไหม
ถ้าเขาอ้างว่าอย่างนี้เหมือนกับเราให้ให้เงินเดือนลูก
สมมติเดือนละ สองหมื่น เขาจะไปซื้ออะไรก็ไปซื้อ
ถ้ามันเก็บเงินเข้ามาเองแล้วไปผ่อนรถราคาแพงๆมาแล้วก็บอกมันผ่อนได้
มันยอมอดค่าขนมยอมอดโน่นอดนี่ผมผ่อนของผมได้ก็แล้วกัน

ซึ่งต้องการการบริหารจัดการแล้วกองทัพเรือเองเนี่ย
เมื่อตัดสินใจทำงบผูกพัน สิบเอ็ด ปี
ซึ่งถือว่ายาวนาน ยาวนานพอสมควรนะครับ ยาวนาน
เท่ากับบอกว่าโครงการนี้ผูกพันการจัดซื้อจัดหาเรื่องอื่นในกองทัพเรือไปอีกพอสมควร
แล้วต้องอย่าลืมว่าในท้ายที่สุดเนี่ย
เมื่อเรือดำน้ำมาเนี่ยพี่สุภาพไม่ใช่แค่เรือดำน้ำ

เรือดำน้ำเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอู่หรือที่เรียกกันว่าอู่แห้งของเรือดำน้ำ อ่า

ซึ่งไม่มีแล้วจีนเนี่ยเสนอจะสร้างให้

ถ้าไม่ฟรีในวงการคนที่ทำเรื่องอาวุธ
ของเรืออย่างนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าอีกมหาศาล
เพราะเรือเมื่อใช้ถึงจุดหนึ่ง

หลัก มหาศาล ในหลักร้อยล้านหรือพันล้าน ได้รับการปฏิบัติบำรุง
ผมคิดว่าร้อยล้านเนี่ยอย่ามาพูดกันพี่สุภาพในเรือ อย่างนี้ ไม่จ้อย เออ
นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีเทคโนโลยีมีอะไรที่

ถ้าไม่มีไอ้ตรงนี้จะ ทำยังไง เออ ก็ใช้ไม่ได้ฮะ
ไม่เหมือน รถยนต์ มันไม่เหมือนรถยนต์บ้านเรานะ อันนี้มัดมือชกละ
พี่สุภาพเราซื้อรถเนี่ยเราไม่ต้องซื้ออู่

เพราะอย่างที่ผมพูดเสมอว่าอาวุธไม่ใช่สินค้าเชิงพาณิชย์แต่
วุธเป็นสินค้าที่มีลักษณะเฉพาะและมีเงื่อนไขทางการเมือง และมีเงื่อนไขทางเทคโนโลยีที่อยู่กับตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อเอาของชิ้นนี้มาเนี่ยมันตามมาด้วยอู่มันตามมาด้วยความอืม อืม
ผูกพันทางการเมือง จะมีเรื่องที่โผล่ขึ้นมาพร้อมกับเรือดำน้ำอีก อู่มา แน่ๆ อู่มาแน่ๆ ซึ่งวันนี้ เป็นที่รับรู้กันว่ายังไงก็ต้องมีอู่
แต่ว่าพอถึงวันนั้นเนี่ยเหตุผลในการสร้างอู่ไม่ต้องเถียงกันแล้วก็มีเรือแล้ว
มีเรือแล้วยังไงก็ต้องมีอู่พี่สุภาพจะไปมีเรือแล้วไม่มีอู่

เรือจะปฏิบัติบำรุงกันอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้
นะครับคำถามผมวันนี้ตรงไปตรงมาแล้วตกลงค่าอู่เท่าไหร่
ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นอู่จีนเพราะเป็นเรือจีน
นะครับวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับ ฮะฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขชุดนี้เราก็อยากทราบในฐานะคนที่สนใจ
เป็นแต่เพียงเรามีความเห็นว่าเอ๊ะ
แล้วในกระบวนการการตัดสินใจที่ผ่านมาเนี่ย
จริงๆมันมีข้อท้วงติงอยู่พอสมควรแล้ว
มันมีสถานการณ์บางอย่างที่สามารถที่จะทำให้
รัฐบาลเนี่ยพิจารณาได้อีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
นะครับอย่างที่เราย้ำกันเสมอว่าไม่ได้บอกว่าจะไม่พัฒนากองทัพเรือนะ
แต่การพัฒนามิติใต้น้ำของกองทัพเรือไทยอาจจะไม่ใช่ปัญหาความเร่งด่วน
หรือแม้กระทั่งอาจจะพูดได้แบบภาษาหนักเลยนะครับ
การพัฒนามิติทางใต้น้ำอย่างนี้อาจจะยังไม่ใช่ความจำเป็นโดยตรงของกองทัพเรือไทย
ในที่สุดถ้าสมมุติรัฐบาลใหม่มามาจากการเลือกตั้ง
ผมก็จับความกระแสอาจารย์วิษณุเครืองาม
อาจารย์วิศนุเครืองามตอบคำถามนักข่าวว่า
ถ้ารัฐบาลใหม่จะมีมติ
ยกเลิกมติของคอรมอเก่า ก็ทำได้
ผมก็ไม่ได้ถามว่ายกเลิกเฉพาะหนึ่งลำที่มีมติไปแล้ว
หรือยกเลิกอีกสองลำที่จะตามมา
แต่พอไปฟังกองทัพเรือกองทัพเรือบอกตอนนี้ เราจ่ายเงินไปแล้วประมาณเจ็ดร้อยล้าน
ถ้าจะยกเลิกที่ว่ารัฐบาลใหม่ต้องไปรับผิดชอบกับไอ้เจ็ดร้อยล้านนี่

คือผมคิดว่าลำแรกเนี่ยมันถูกพัดมือชก
ผมคิดว่ารัฐบาลสมมุติการเลือกตั้งเกิด นะครับสอง เออเออเออ
ลำที่เหลือเนี่ยเป็นภาระแน่ๆ โดยทางงบประมาณ อืม
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็อาจจะอ่วนพอสมควร
ซึ่งว่าที่จริงเนี่ยในอดีตเราเคยเจอปัญหาครั้งหนึ่ง
ถ้าพี่สุภาพจำได้ว่าตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ เนี่ย
แล้วพอเกิดวิกฤตเนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยผันผวนจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
กองทัพอากาศอาจจะอยู่ในภาวะล้มละลายคือ
ตัวค่าเงินเนี่ยไม่พอ สุดท้ายเราตัดสินใจคืน
แต่คืนบนเงื่อนไขที่รัฐบาลอเมริกันในขณะนั้น
มีความเข้าใจว่าไทยแบกรับไม่ได้
ผมไม่ได้บอกว่าเราจะทำอย่างนั้นนะพี่สุภาพ
เป็นแต่เพียงผมคิดว่าเรามีสถานการณ์เหมือนกันนะ
พี่สุภาพในอดีตที่ซื้อแล้วเนี่ยสุดท้ายต้องยอม
เอาโครงการคืนกลับไปแล้วก็หาทางความทำความตกลงระหว่างประเทศใหม่

ถ้าสมมุติหนึ่งหนึ่งลำหนึ่งหมื่นสามพันกว่าล้านผ่านไป

ลำนั้นอย่าลืมว่าซื้อสองได้หนึ่ง
ก็เท่ากับว่าเราเสียโอกาสที่จะได้สามลำในราคาสองลำ
พี่สุภาพผมก็มีปัญหาอย่างนี้ว่าตอนเปิดสัญญา
ผมเชื่อว่าข้อมูลตอนประกาศสัญญาให้บริษัทต่างประเทศมาประมูลเรือดำน้ำไทยเนี่ย
มัน สามหมื่นหกพัน ล้านสองลำ
ถ้าต้นสัญญาเป็นสองลำอยู่ๆจีนบอกซื้อสองฉันจะให้เธอเพิ่มอีกหนึ่ง
ถ้าการรับเพิ่มอีกหนึ่งเนี่ยคำถามผมตรงไปตรงมา
ตกลงเท่ากับการแก้สัญญาประมูลไหม
เพราะถ้าต้นทางสัญญาเป็นสองเนี่ยแล้วตกลงจีนให้แล้วพอเรารับเนี่ยมันกลายเป็นสองบวกหนึ่ง
ก็ซื้อของถูกไงล่ะก็ซื้อสองแถมหนึ่ง
ผมบอกมันไม่ใช่ไปซื้อเบียร์ในห้างสรรพสินค้า
หรือไปซื้อขนมในห้างสรรพสินค้านะครับ

ซื้อสองแถมหนึ่ง ใช่พี่

เงื่อนไขทางการเมืองทางยุทธศาสตร์ก็ไม่ใช่

จะบอกว่าของดีแล้วราคาถูกไงล่ะ
แต่ทีนี้ก็มีคำถามอีกไอ้ตกลงของดีราคาถูกมีไหมล่ะ
เพราะวันนี้ข้อโต้แย้งทางเทคนิคหลายส่วนก็เริ่มเปิดในเวทีสาธารณะมากขึ้น
วันนี้ขนาดของเรือจากจีนใหญ่เกินไป

แล้วมีปัญหาอ่าวไทยเรือจะกลับมายังไงทันไหม

เรื่องพวกนี้เราควรจะนั่งคุยกันไหม

วันนี้อยู่ในเว็บไซต์หมดพี่สุภาพ ไม่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อน เดี๋ยวนี้กดเข้าไปเนี่ยรู้หมด ผมจำได้นะ ลง
ตอนอาจารย์หนุ่มๆเราเคยคุยกันว่า
ข้อมูลทางอะไรอาวุธยุทโธปกรณ์กองทัพเนี่ยเขาไม่เปิดเผยกัน
เดี๋ยวนี้กดเข้าไปดูสิ หนังสือที่ขายอาวุธมันบอกหมดมีหมดพี่สุภาพ

ละเอียดด้วยพี่ สุภาพและละเอียดด้วย เออโลกมันเปลี่ยน
โลกมันเปลี่ยน แปลว่าเรื่องทางเทคนิคอย่างนี้ไม่ใช่ความลับ

ต้องตระหนักผู้นำทหารไทย นะครับหรือแม้กระทั่งจะมาพูดว่า
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรครับเอกสารหัวแดงผมว่าไม่มีประโยชน์
คำตอบอย่างนี้ไม่ช่วย เพราะวันนี้ถ้าตัดสินใจซื้ออืม

คือคุณบอกว่าเอกสารมุมแดงเปิดเผยไม่ได้
แต่คำถามสังคมว่าทำไมต้องเป็นมุมแดง
ใช่ นะครับก็ข้อมูลอย่างนี้ไม่เปิดก็ได้ไม่เปิดก็หาในเว็บไซต์
มันก็มีคำถามอีกแล้วตกลงข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ย
เมื่อแย้งเนี่ยคุณรับไหม เช่นขนาดของเรือขีดความสามารถของเรือ อืม

เรือดำน้ำจีนที่พูดกันเนี่ยความเร็วไม่มาก
ความเร็วอยู่ประมาณ สิบแปด นอตต่อ สิบ นาที อืม
คือใช้ได้ความเร็วสูงสุดได้ระยะเวลาสั้น ฮะ
ในขณะที่เรือดำน้ำตัวอื่นที่เอามาแข่งเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ น็อตใน หนึ่ง ชั่วโมง
แปลว่าความเร็วสูงสุดเรือน้ำจีนใช้ได้ประมาณ สิบ นาที

ง่าย นะครับเพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้ความเงียบก็เป็นปัญหา
ตัวเลขจีนไม่เปิดเผยว่าความเงียบ
ซึ่งเรือดำน้ำเนี่ยความเงียบมีความสำคัญเพราะ
ความดังของเรือเนี่ยมันเท่ากับทำให้ถูกตรวจจับได้ง่าย
หรือในบริบท ระบบอำนวยการรบเนี่ย
การจับหาเป้าการจับหาคำนวณเป้า

รวมทั้งวันนี้คนไทยเริ่มมีปัญหาพี่สุภาพ
เราเพิ่งเห็นข่าวจีนซื้อเรือดำน้ำรัสเซีย

ผมก็งงมาตั้งแต่ว่าจีนบอกว่าถ้าเราซื้อเขา
เขาจะเริ่มผลิตใช้พร้อมกับเรา

เราเนี่ยต้องคิดนะพี่สุภาพย้อนกลับไป
ผมมีตัวอย่างอันหนึ่ง
เราเคยซื้อรถถังที่ประเทศไหนไม่เคยซื้อเลย

ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ใช่เห็นแค่เรือดำน้ำ นะครับ
แล้วเป็นรถถังที่ยังไม่มีประเทศไหนใช้
เราเห็นการซื้อเรือดำน้ำที่ยังไม่เหมือนกับ
มีข้อมูลการใช้ที่จะตอบเราได้เต็มที่
แล้วผมคิดว่าอย่างที่ผมเปิดประเด็นว่า
คนรู้สึกมากเพราะในขณะที่ข่าวซื้อไทยซื้อเรือดำน้ำจีนออกเนี่ย
ข่าวในต่างประเทศคือจีนซื้อเรือดำน้ำรัสเซีย อืม
สมมุติคิดเล่นๆเอาทำไมไม่ซื้อเรือรัสเซียเลย
ถูกไหมครับเวียดนามเนี่ยซื้อเรือรัสเซีย อืม
หรือแม้กระทั่งรถถังเราจะเห็นผู้นำทหารที่เป็นรัฐบาล
เดินทางไปดูรถถังรัสเซียแล้วก็กลับมาซื้อรถถังจีน อืม
ซึ่งเราก็รู้ว่าส่วนหนึ่งของการใช้เทคโนโลยี
วันนี้จีนยังต้องอาศัยเทคโนโลยีรัสเซียทางทหาร อืม

เวลานักวิชาการออกมาแสดงความเห็นเรื่องของกองทัพ

ลองมาเป็นทหารบ้างสิคุณจะคิดอีกแบบหนึ่งเอออาจารย์ว่าไง
คือผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เราได้ยินกันมานานพี่สุภาพ
สังคมเนี่ยมันมีฟันเฟืองหลายตัว แต่ละคนเนี่ยมีบทบาท อืม
ผมคิดว่าในฟันเฟืองของสังคมทุกฟันเฟืองเนี่ยมันถูกสร้าง
เพื่อทำให้สังคมทั้งหมดเนี่ย มันเดินไปสู่ความก้าวหน้าได้ อืม ฮะ
คือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเป็นคำที่เราได้ยินมาตลอด
ครับ คำหรือแม้กระทั่งคำประชดประชันว่าถ้าไม่ให้ซื้อก็มาเป็นทหารเรือเองสิ
หรือไม่ก็ยุบกองทัพเรือ ผมว่าเราไม่ได้คิดขนาดนั้นนะ เออ
ผมเชื่อว่าในต่างประเทศที่เจริญแล้วไม่ได้อยากใช้ว่า
ประเทศที่พัฒนาแล้วเดี๋ยวจะเสียดแทงใจกันเนี่ย
ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์การจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์

ในอเมริกาเนี่ยหนึ่งในโครงการที่โต้แย้งกันมากที่สุด

แล้วในทุกการหาเสียงจะมีเรื่องหนึ่ง
ที่พรรคการเมืองสองพรรคต้องหาเสียง

คือจะเอาอย่างไรกับปัญหาความมั่นคงของประเทศ

มันสะท้อนคือวุฒิภาวะของประเทศไทยเนี่ย

เป็นแต่เพียงเรามีความเห็นแย้ง
แต่ถามว่าความเห็นแย้งเนี่ยไปทำอะไร

และยังมีความค้างคาใจ
ที่รู้สึกว่าการจัดซื้อจัดหารอบนี้
ไม่คุ้มค่า และไม่มีประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ ครับ

ดร สุรชาติบำรุงสุขครับ

เพราะแต่ละมิติที่ตั้งคำถาม

วันนี้ถึงเรือดำน้ำ
จะเดินหน้าไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งลำ
แต่ว่าอย่างน้อยเทปที่ออกอากาศวันนี้
จะบันทึกว่านักวิชาการที่เราเรียกกันว่า
นักวิชาการด้านสาย ความมั่นคง